ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่ชาวสุรินเนี่ย
เขาติดใจสงสัยกันเหลือเกินนะฮะท่านที่อยู่ที่สุรินท
ส่งข้อความมาคุยกันหน่อยก็ได้นะครับอยู่จังหวัดอื่นก็ได้นะฮะ
คือสุรินทุกปีจะมีงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินนะครับ
ปีนี้เป็นครั้งที่หกสิบเอ็ดมีพิธีเปิดงานเมื่อวานนี้ ค่ะ
ส่วนหนึ่งในงานจะมีพิธีเปิดเมืองควบคู่ไปด้วย
แต่ชาวสุรินข้องใจสงสัยติดใจก็คือเอ๊ะทำไมปีนี้เนี่ย
ไปเชิญจอมขมังเวศ เชิญร่างทรงเชิญฤษีอะไรก็ไม่รู้
มาร่วมพิธีมาทำพิธีกันใหญ่เลยเอาไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
เป็นบารมีอันก่อเกิด ใครโดนเข้าไปแล้วจะรักจะหลง หรือคนไม่ได้หน้าที่การงานก็จะได้หน้าที่การงาน คนไม่มีโชคมีลาภ เมื่อโดนสีผึ้งนี้เข้าไปแล้วจะเกิดโชคลาภอันยิ่งใหญ่ พ่อปู่ใหญ่มหามุนีเทพนายกสมาคมเมตตาสิงห์ขอเป็นประกัน วันเนนแอร์
มาครั้งนี้ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเป็นมหามงคลที่สุดของเณรแอร์พุทโธพุทธังนรักนะพุทโธ โอ้ยตระนัง บัดนี้หลงไหลกำลังหลงไหลหลงไหลในต้นต้นบัดนี้วิวัฒน์หลงไหลปีใหม่แรกเมื่อ นี่เห็นไหมฮะ คือเห็นคลิปตรงกลางเนี่ย

บอกเอานี่เนรนแอร์นี่ แล้วเสียงเมื่อสักครู่เนี้ย ค่ะ
คนที่เขาพูดเนี่ยอะไรนะเป็นมหามงคลที่สุดอะไรของเนรนแอร์

นี่เป็นพิธีสำคัญของจังหวัดนะฮะท่านผู้ชมครับ
เนรนแอร์จอมขมังเวศนะคนอื่นก็รือสีร่างทรงนี่ฮะ
ไปอยู่ในพิธีเปิดงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินครั้งที่หกสิบ

แล้วส่วนหนึ่งของงานคือพิธีเปิดเมืองที่หน้าอนุสาวรีพระยาสุรินพักดี
ศรีนรงจางวางผู้ก่อตั้งเมืองสุรินทร์ นี่

นี่ฮะดูตรงนี้นะฮะร่างทรงหญิงคนนี้เนี่ยทำอาการเหมือนกับ
มีองค์เทพประทับร่าง แล้วมากรีดร้องอยู่หน้าอนุสาวรีย์ฮะ

คือคนสุรินทร์เขาก็เลยโอ้โหรู้สึกไม่สบายใจมาก

ว่าคุณมาทำอะไรกันและใครเชิญมา
ที่สำคัญก็คือเนี่ยระหว่างเนี้ย
คือช่วงเดียวกันกับที่
ท่านผู้ว่าสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลนะฮะ
กำลังทำพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสุรินทร์
ก่อนเปิดงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นครั้งที่ หกสิบเอ็ด
เนรนแอร์ฤษีสามคนหมอธรรมร่างทรงองค์เทพ

ชาวสุรินทร์ก็เลยสงสัยแล้วก็ตั้งคำถามผ่าน
สังคมออนไลน์ต่างหรือว่าช่องทางต่างว่า
เอ๊ะ มีฤษีมีร่างทรงมีจอมขมังเวทมีอะไรพวกนี้
มาร่วมงานสำคัญของจังหวัดได้ยังไง

ท่านผู้ว่าทราบหรือเปล่าหรือใครเชิญมา
งบประมาณต่างเนี่ยเป็นงบจากไหนอะไรยังไงในการจัดพิธี
แล้วถ้าจะมีพิธีแห่งความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนิมนต์พระมาไม่ดีกว่าเหรอ
ใช่คนในพื้นที่เขากังวลใจมากเลยนะ

ก็ถึงขั้นที่คิดโอ้โหจะเกิดอาเภษอะไรหรือเปล่า
เออหรือว่าเชิญหมอที่เขาเป็นหมอสำคัญเป็นหมอพื้นบ้านหมอเชี่ยวชาญ

ไปเอาคุณสัยมนต์ดำอะไรทำพิธีอะไรอย่างนี้มาเนี่ยมันเหมาะหรือเปล่า
นี่ฮะ เหมือนที่คุณเขียนมาสอนบอกอะ หลายคนกังวลว่า กลายจะเป็น
จะเป็นเรื่องมงคลจะกลายเป็นเรื่องอับประมงคลไปหรือเปล่า

ท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยนี่พิธีเมื่อวานนะ วันนี้ฮะ
เครือข่ายประชาชนพลเมืองนักวิชาการด้านภูมิปัญญาช้าง
นะประชาชนชาวสุรินทร์วันนี้นัดหารือกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะครับ
บอกว่าอยากให้ทางจังหวัดอยากให้ทางท่านผู้ว่าเนี่ยช่วยออกมาชี้แจงเหลือเกิน
เพราะทุกคนเห็นว่ามันไม่สมควรไม่เหมาะสมรับไม่ได้กับภาพที่เกิดขึ้น
พิธีกรรมต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยลักษณะแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เลย
และควรจะมีพิธีทำบุญล้างบ้านล้างเมืองด้วย
คือทำบุญล้างความไม่ดีอะ ล้างซวยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอะ ค่ะใช่ จริง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลเหล่านี้ควรจะมาขอขมาลาโทษ
พระยาสุรินพักดีศรีนรงจางวาง ที่ไปทำอะไรก็ไม่รู้
ต่อหน้าอนุสาวรีของท่าน
บอกว่าพอทราบข่าวแล้วแบบจี๊ดมากแล้วก็รู้สึกแบบ
อะไรนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองเรานะคะ
พิธีเปิดบ้านเปิดเมืองเอาใครที่ไหนมา
และเป็นอุตริวิบาทนะคะอุตรินะคะเป็นพิธีกรรมที่อุตริมาก
เฉพาะอย่างยิ่งคนที่เข้ามาทำเนี่ยเป็นคนต่างถิ่น
และโดยเฉพาะเนรนแอร์ซึ่งเป็นคนที่มีคดีฆ่าทารก
เพื่อไปทำกุมารทองอยู่อยู่ทำไมเอามาทำฮะ
เงินภาษีแล้วนะที่จ่ายไปไก่พวกนี้เป็นเงินเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ทุกคนที่จะต้องออกมา
ต่อสู้ด้วยกันคัดค้าด้วยกันขับไล่คนที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังของ
งานเมื่อวานพิธีกรรมบ้าบอเมื่อวานนี้ออกไป
สุรินคือความขายความเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของคนท้องถิ่น
แล้วคนนี้นะพี่บอกเลยว่า สองพัน กว่าตำบลเนี่ยมีพราหมณ์ผู้ทรงคุณความรู้อายุ หกสิบเจ็ดสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย
ทั้งสองพันหมู่บ้าน นะคะมีคนที่รอบรู้เรื่องพิธีกรรมเหล่านี้ทั้งสองพันคน
มีเกจิอาจารย์พระชื่อดังเยอะแยะนะคะทำไมไม่เอาคนของท้องถิ่น
เดี๋ยวต้องรอฟังท่านผู้ว่าด้วยนะฮะ ท่านผู้ว่าท่านอาจจะไม่ทราบก็ได้หรืออย่างไร
เดี๋ยวต้องรอฟังท่านด้วยนะฮะรอฟังทางจังหวัดนะครับ
หรือว่าคนที่อยากจะทราบเรื่องหน่อย
เนรนแอร์บอกว่าตัวเขาถูกเชิญให้ไปร่วมพิธีเปิดบ้านเปิดเมืองของชาวสุรินทร์
ขอยืนยันว่าเป็นการไปทำพิธีด้านดี ไม่ได้ทำคุณไสยมนต์ดำตามที่ถูกกล่าวหาแล้วก็มีคนกังวล
ยืนยันว่าตัวเขาทุกวันนี้ไม่เคยทำพิธีเกี่ยวกับคุณสัยมนต์ดำแล้ว
ขอให้ชาวสุรินทร์อย่ายึดติดกับภาพในอดีตของเขา ไม่ต้องกลัวว่าจะมีอาเพศหรือว่าสิ่งอัปมงคลเกิดขึ้นในสิ่งที่เขาทำเมื่อวานนี้
เปิดบ้านเปิดเมืองบวงสรวงครับบวงสรวงมีพิธีกรรมแค่นั้นแหละครับไม่ได้ไปทำแน่
มีชาติและรายชาวสุรินทร์ไม่ต้องกลัวนะฮะว่าว่าว่ามาทำบนสายจะเกิดอาพงอาเพศอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีครับผมสร้างแต่ความดีครับผิดกฎหมายตรงไหน
ต่อให้เนรนแอร์หรือว่าบุคคลเหล่านั้นที่อยู่ในคลิปด้วยกัน
ร่างทรงฤษีอะไรต่างนานา
บอกว่าไม่ได้ไปทำพิธีในเชิงไม่ดีอะไรเลยเนี่ย
แต่คนสุรินทร์เขาก็คล่องใจอยู่ดีว่า
ต้องเชิญมาด้วยเหรอ ใช่ค่ะมันเหมาะสมหรือเปล่า
ใช่ไหม งานใหญ่ขนาดนี้ของทางจังหวัด
ต้องเชิญมาด้วยเหรอใช่ไหมเนี่ยฮะ ผมก็อยากฟังจากทางจังหวัดจากทางท่านผู้ว่าอยู่เหมือนกัน
จริงอยากรู้มากเลยว่าใครคือแม่งานในการจัดงานนี้
เวลามีงานอีเวนต์ในลักษณะแบบนี้งานจัดงานที่เป็นงานใหญ่อะค่ะ

ที่จะต้องจัดงานเตรียมงานว่าจะเชิญใครบ้าง งานจะมีอะไรบ้างใครจัดงานแล้วใครอนุมัติให้จัดงาน ใช่

เขาต้องมีตรวจอะไรเข้าออกคุณได้มาร่วมงานในฐานะอะไรยังไง

มาอยู่ถึงหน้าอนุสาวรีที่คนสุรินเนี่ยเคารพนับถือมากเนี่ยแบบเนี้ย
คุณเดินเข้ามาถึงด้านในแบบนี้ได้ยังไง
เนรนแอร์บอกได้รับเชิญแล้วใครเชิญคนจัดงานอะ

คนที่เลือกเชิญ

โมงเช้าจะมีอย่างนี้สิบโมงเช้าใครมาทำอะไรตรงไหนอะไรยังไง
เตรียมทูบเตรียมเทียนเตรียมขันมันต้องมีคนเตรียมหมดอะ

ต้นเรื่องว่าใครอนุมัติงบ

ใช่ใครจัดงานใครเซ็นอนุมัติ
ใครคิดว่าส่วนหนึ่งของงานเนี่ยคุณเขมสอนเราควรจะเชิญบุคคลเหล่านี้มา
ร่วมทำพิธีเพื่อความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีของเราอย่างนี้

ต้องถามความเห็นว่าเราจะเชิญใครบ้างงานจะมีอะไรบ้าง
ก็เนรนแอร์บอกกับไทยรัฐนิวโชว์ที่เราถามไปเนี่ย

เดี๋ยวลองรอฟังท่านอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่ง

ประจำปีนี้เป็นปีที่หกสิบเอ็ดเนี่ย
ขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ
ก็ขอเชิญไปเที่ยวงานกันได้นะครับท่านผู้ชมครับ